คุณผู้ชมฮะกรณีของน้องหลิวบ้างนะครับ
กรณีการเสียชีวิตของน้องหลิวนะฮะ
นางสาวมะยุรียอดพันเนาอายุสิบเก้าปี
เมื่อปีห้าห้าก็หายตัวออกจากที่พักไปที่ปราจีนบุรี
แล้วก็สุดท้ายทางครอบครัวพยายามที่จะสืบว่าน้องหลิวไปไหน
แล้วก็ให้ทางมูลที่กระจกเงาช่วยนะครับ
เขาก็เลยไปช่วยด้วยการที่จะไปพิสูจน์อัตลักษณ์ของบุคคล

แล้วก็มาดูซิศพไร้ญาติมีใครที่เข้าข่ายลักษณะ
ปรากฏพบว่าน้องหลิวเสียชีวิตนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องขี้คายคดีนะครับในการหามือฆ่ามือยิงน้องหลิว
เพราะว่าในศพพบว่ามีรูกระสุน
วันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว
นำหมายสารจังหวัดสะแก้วหลังจากที่รวบรวมหลักฐาน
และเชื่อเหลือเกินว่าคนฆ่าเป็นใคร
สรุปแล้วขอหมายสารจังหวัดไปบุกจับกลุ่มนายจุมพลสุภาวงศ์
หรือว่าพอตุ๊อายุห้าสิบหกปี
ที่บ้านพักเล็กที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดทับสาม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดอนปรู อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อช่วงเวลาหกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ พอตุ๊หรือว่านายจุมพล
หลบหนีออกจากบ้านของเขาเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
แล้วเมื่อคืนนี้ย้อนกลับมาที่บ้านพักช่วงเวลากลางดึก
ก่อนที่ชุดสืบสวนจะขออนุมัติหมายสารออกหมายจับ
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มผอ.ตุ๊ได้เมื่อเช้านี้นะครับ
โดยระหว่างการจับกลุ่มผอ.ตุ๊สวมใส่เสื้อยืดสีแดงกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
ได้เปิดประตูออกมาจากบ้านเมื่อพบกับตำรวจ
ตำรวจขอให้ร่วมมือนะฮะขอให้จับกลุ่มโดยง่าย
พอตุ๊ก็ยอมยอมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ไม่มีท่าทีขัดขืน แต่ยังให้การปฏิเสธ
ว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องหลิวตามที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอนนะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะเชิญตัวนายชุมพลหรือว่าพอตุ๊
ขึ้นรถของชุดสืบสวนเดินทางจากจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
พื้นที่พบศพของน้องหลิวนะครับ
โดยสารจังหวัดสะแก้วได้อนุมัติหมายจับนายชุมพล
ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของตนเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งหลังจากนี้จะสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็ถ้ายอมรับสาภาพนะฮะหรือว่าหลักฐานมัดตัวชัดเจนแล้ว
ก็จะนำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสาภาพต่อไปนะครับ
ขณะที่ครอบครัวของน้องหลิวนะฮะหลังจากได้เข้าไปรับชิ้นส่วนกระดูกของน้องหลิว
ที่สพวัฒนานครแล้วนะครับแม่ของน้องหลิวก็คือนางสุรีวันยอดพเนา
ก็ได้นำชิ้นส่วนกระดูกไปเก็บไว้ที่ห้องนอนของน้องหลิวนะครับ
ซึ่งห้องนอนห้องนี้เป็นห้องที่น้องหลิวนอนมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ที่ประตูเข้าห้องจะเห็นว่าน้องหลิวเขียนชื่อตัวเองไว้ด้วยนะครับ
โดยสาเหตุที่น้องหลิวเขียนชื่อตัวเองติดไว้ที่ประตูหน้าห้อง
เพราะถือว่าเป็นการจองห้องและบอกให้ทุกคนรู้ว่าห้องนี้คือห้องของเธอนะฮะ

ส่วนในห้องนอนแม่ของน้องหลิวได้ปูเสือไว้หนึ่งผืน
แล้วก็นำรูปกระดูกแล้วก็เสื้อผ้ารวมถึงที่หนีบผมของน้องหลิวมาวางไว้ด้วยกัน
อีกทั้งบริเวณผนังห้องยังมีเข็มขัดของน้องหลิวที่ใช้ตอนเธอเรียนอยู่ป หก แขวนไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งน้องหลิวไม่เคยคิดที่จะเอาเข็มขัดนี้ทิ้งเลยนะครับ
แม่น้องหลิวบอกว่าน้องหลิวรักห้องนี้มากตอนที่น้องหลิวยังอยู่เนี่ยก็ต้องปูเสือนอน
เพราะที่บ้านไม่มีฟูกไม่มีเตียงดังนั้นหลังจากที่น้องหลิวเสียชีวิตไปแล้ว
ครอบครัวก็เลยตั้งใจจะให้น้องหลิวเหมือนกลับมานอนที่บ้านกลับมาอยู่ที่บ้าน
นำเสือมาปูนำกระดูกมาวางไว้ที่ห้องนี้ให้เหมือนกับตอนน้องหลิวมีชีวิตอยู่นะครับ
ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับแม่ของน้องหลิวถึงการจับกลุ่มผู้ต้องหา
โดยเฉพาะพอตุ๊เนี่ยนะฮะที่แม่เองก็เคยสงสัยพอตุ๊มาโดยตลอดเหมือนกันนะครับ
บอกว่าจับกลุ่มได้แล้วควบคุมตัวได้แล้วคุณแม่มีอะไรอยากจะบอกกับน้องหลิวบ้างครับ
ก็อยากจะบอกว่าดีใจด้วยแล้วลูกเอ้ยแค่นั้น
อยากจะฝากขอบคุณคุณกระจกเงาแล้วคุณตำรวจทุกท่านที่ตามหา
แต่ขอบคุณมากที่สุดคือกระจกเงาติดตามเรื่องเรามาตลอด
นะครับคือแม่ขอบคุณมูลที่กระจกเงานะฮะที่ทำให้พบว่าลูกสาวกลายเป็นศพแล้ว
และหลังจากพบว่าเป็นศพก็ต้องมีการตรวจสอบนะฮะ
ทั้งสภาพศพที่ถูกอาวุธปืนยิงว่าใครเป็นคนยิงเป็นคนฆ่า
จนกระทั่งตำรวจสามารถที่จะออกหมายสารขออนุมัติหมายจับผอ.ตุ๊ได้นะครับ
หลังจากพอตุ๊ถูกรวบตัวไปที่จังหวัดสะแก้วพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ที่บ้านภรรยาของพอตุ๊ก็จะมีนางจำเนียน
ซึ่งเป็นแม่ยายของพอตุ๊อยู่ที่บ้านนะครับ
แล้วก็มีเครือญาติเดินทางมาเยี่ยมนางจำเนียนแล้วก็พูดคุยกับนางจำเนียน
ถึงกรณีที่ตัวพอตุ๊ถูกจับกลุ่มไปเมื่อเช้านี้
ทีมข่าวของเราขออนุญาตเข้าไปพูดคุยกับทางนางจำเนียนนะครับ
ซึ่งนางจำเนียนก็บอกสั้นบอกว่าคือก็ ตอนที่ตำรวจเข้ามาจับกลุ่มผอ.ตุ๊ที่บ้านแห่งนี้เนี่ย
ตอนนั้นเธอนอนอยู่พักผ่อนอยู่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวผอตุ๊ลูกเขยกลับมาที่บ้านตอนไหน
จนกระทั่งตำรวจเข้ามาบุกจับกลุ่มตัวนะครับ
คือมารู้อีกทีตอนตำรวจเข้ามาแล้วแล้วก็แสดงหมายจับเนี่ยนะครับ
ก็เลยมาทราบว่าพอตุ๊ลูกเขยกลับมาที่บ้าน
ซึ่งตัวพอตู้เองนะฮะก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจในตอนที่ถูกจับกลุ่ม
แล้วก็เดินทางไปให้ปากคำที่สพที่สะแก้วนะฮะ
ขณะที่ครูอุ้มซึ่งเป็นลูกชายคนโตของนางจำเนียนนะ
ก็เดินทางไปที่สะแก้วด้วยนะครับโดยจะ ไปประสานขอยื่นประกันตัวตามขั้นตอนนะฮะ
ใช่อันนี้คือก็เป็นความคืบหน้านะคะ
นอกจากนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้จริงๆผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวัฒนานครที่สะแก้ว
โรงเรียนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของผอ.ตุ๊เลยนะคะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะคะผอตู้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง
ผอเนี่ยตอนปีห้าสาม หลังจากนั้นก็มีคนแนะนำให้รู้จักกับน้องหลิว
ตั้งแต่ช่วงต้นปีห้าสี่แล้วผอตุ๊ก็ย้ายไปอยู่โรงเรียนอีกที่หนึ่ง
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่ผอ.ตู้มาดำรงตำแหน่ง
จนถึงวันนี้สิบปีแล้วครูเจ้าหน้าที่ภายในโรงเรียน
ก็แยกย้ายกันไปหมดแล้ว ไม่มีใครทันช่วงที่ผอ.ตู้เนี่ยมาดำรงตำแหน่ง
ตอนที่นักข่าวของเราไปถามเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับอดีตครูพี่เลี้ยง
ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าเคยเป็นครูพี่เลี้ยงที่นี่
ตอนที่ผอตู้เนี่ย เป็นผอ ในเรื่องของค่าจ้าง
เคยมีประเด็นนะคือจำได้ขึ้นใจเลย
บอกว่าตอนนั้นที่ผอตู้มาดำรงตำแหน่ง
เคยมีประเด็นเรื่องของค่าจ้างตอนที่เป็นครูพี่เลี้ยง
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผอตุ๊มาเป็นผู้บริหารที่นี่
เดือนเป็นคนไม่สูงสิงกับคนในหมู่บ้าน
แล้วก็ครูด้วยกันเองแต่ว่าจะมีผู้หญิง
อายุสักประมาณสามสิบปีเนี่ยแวะเวียนมาหาแบบไม่ซ้ำหน้าเลย
นักข่าวก็ถามว่ามาเยอะไหมซึ่งอดีตครูพี่เลี้ยง
คนนี้ก็บอกว่ามาประมาณสิบคนแต่ละคนที่มา
ก็จะหอบพวกข้าวปลาอาหารมานั่งกินกับผอ.ตุ๊

นักข่าวก็เลยถามต่อไงคะว่าเคยเห็นน้องหลิวไหม
อายุประมาณสิบเก้าปีตอนนั้นเนี่ยอดีตครูพี่เลี้ยง
คนนี้บอกว่าไม่เคยเห็น แล้วก็เล่าข้อมูลให้ฟังค่ะ
บอกว่าครูผู้หญิงในโรงเรียนเนี่ยจะมาจับกลุ่ม
แล้วก็นั่งพูดคุยกันแต่ละคนเนี่ยก็จะแชร์
เรื่องที่เคยโดนผอตุ๊พูดจาแบบแทะโลมสองแง่สองงาม
ทีนี้มันก็เลยจะเป็นเรื่องที่ครูพูดกันปากต่อปาก
บอกว่าต้องระวังนะระวังผอคนนี้นะ
ระวังว่าจะไม่มีว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
เดี๋ยวลอง ฟังอดีตครูพี่เลี้ยง หน่อยค่ะก็ท้องน้องอยู่ไงปีห้าสามแกไป
โรงเรียนมันมีแต่ครูผู้หญิงแล้วแกเหมือนทำตัวเหมือนหัวงูอะพูดง่ายๆอะ ใช่ แล้วครูครู
ครูคนที่เรารู้จักเขาก็ไม่เขาไม่สนใจ
บางท่านเขาก็ระบายกับเราว่าเราอยู่ห่างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำตัวหัวงูอะ ส่วนในทางคดีนะฮะพลตำรวจโทรอยอิงคไพโรจน์

ซึ่งจริงแล้วก็เดินทางไปที่

เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนี้เองเลยนะ

พอตุ๊ โดยทางด้านของผู้ช่วยผบตรบอกว่าที่ผ่านมา
สอบปากคำพยานไปแล้วยี่สิบปากรวมถึงสอบปากคำผู้ต้องสงสัย
รายดังกล่าวคือผอ.ตุ๊ไปแล้วรอบหนึ่งหลังจากที่มีการยืนยัน
ศพนิรนามว่าเป็นศพของน้องหลิวนะครับซึ่งทางผอ.ตุ๊เคยยอมรับว่า
เคยพบกับผู้เสียชีวิตหนึ่งครั้งตำรวจมั่นใจในหลักฐาน
แต่ว่ารายละเอียดต่างนั้นยังไม่ขอเปิดเผย
เพราะว่ามันเป็นผลทางคดีหลังจากที่สอบปากคำพอตู้
ที่ไปจับได้เมื่อเช้าแล้วก็ต้องดูนะฮะผลการสอบสวนเป็นอย่างไร
ตำรวจคงสรุปสำนวนแล้วก็เอามาเปิดเผยให้สื่อได้รับทราบ
ว่าใครเป็นคนผิดที่แท้จริงพอตุ๊เป็นผู้ต้องหาที่แท้จริงหรือไม่
ใช่ค่ะโอ้โหนี่เบรกนี้นี่ข่าวแบบใหญ่ข่าวยาวทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม